นำเรียนไปวันนี้ท่านไหนนะฮะเป็นวันหยุดจะออกไปแล้วก็ต้องผ่านถนนราชดำเนินนะครับ
แม้ว่าจะเป็นวันหยุดแต่รถอาจจะติดสักหน่อย นะครับเพราะว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่นำตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ลวดหนามหีบเพลงนะครับ
มาปิดถนนเพื่อรับการชุมนุมในวันนี้นะครับ
คือจะมีที่หน้าสำนักงาน ยู เอ็น นะครับแล้วก็ที่หน้ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
นี่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยนำตู้คอนเทนเนอร์มาซ้อนเป็นสองชั้นนะครับเป็นแนวรั้วนะครับ
แล้วก็เอารั้วรวดหนามหีบเพลงเนี่ยมาซ้อนอีกชั้นหนึ่ง
ปิดถนนนะครับบริเวณสะพานมะควานรังสรรค์นะครับ
ด้านข้างสำนักงานองค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ที่ถนนราชดำเนินนอก
ส่วนอีกจุดใกล้ๆกันนะครับคือที่บริเวณแยกประชาเกษมมุ่งหน้าถนนนครราชสีมา
เจ้าหน้าที่นำตู้คอนเทนเนอร์มาวางปิดถนนด้วยเช่นเดียวกัน
ที่จะมาชุมนุมสองจุดใหญ่ๆครับก็คือกลุ่มยี่สิบสี่มิถุนายนนะครับ
เขาจะไปยื่นหนังสือที่ ยู เอ็น นะครับเพื่อขอให้กดดันรัฐบาลให้เลิกใช้กฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองครับ
ที่หน้ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เพื่อเรียกร้องสิทธิและเสรีภาพของผู้พิการ
ตั้งแต่สี่โมงเย็นไปจนถึงสองทุ่มครับ
ส่วนที่อนุสรสถาน สิบสี่ ตุลาไม่มีการนัดชุมนุมนะครับ
แต่มีการจัดกิจกรรมตั้งแต่เวลาสิบโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น
โดยกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ
จะมีนิทัศกาลมีการจัดเสวนาแล้วก็มีการแสดงดนตรีนะครับ
โดยไม่มีการเคลื่อนขบวนมวลชนแต่อย่างใด
กองบัญชาการตำรวจนครบาลแจ้งมากลางดึกเมื่อคืนเลยครับ
คุณผู้ชมครับว่าขอให้ประชาชนนะครับ
เลี่ยงเส้นทางที่มีการวางอุปกรณ์กั้นเส้นทางไว้ดังนี้

ถนนลูกหลวงครับตั้งแต่แยกเทเวศจนถึงแยกเทวกรรม
ถนนสามเสนนะครับตั้งแต่แยกเทเวศถึงแยกสี่เสาเทเวศครับ
ถนนราชศรีมานครราชศรีมาตั้งแต่แยกประชาเกษมถึงแยกวังแดงครับ
ถนนราชดำเนินนอกตั้งแต่แยกสะพานมัฆวานรังสรรค์ไปจนถึงแยกมิกสกวันนะครับ
ถนนพิสุนโลกตั้งแต่แยกมิกสักวันนะครับถึงสี่แยกพนิชการนะฮะ
แล้วก็ถนนนครปฐมตลอดทั้งสายเลยนะครับ